ตั้งแต่ตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
ก็มีแก่นำแปดพักร่วมทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
คนแรกที่มาถึงคือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลยค่ะ
ที่การพรรคประชาชาติค่ะ
นายวรวีมะกูดีรักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
นายวัศวัฒน์พวงพรศรีหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลัง
นะคะขณะที่นายปิติพงศ์เต็มเจริญหัวหน้าพักเป็นธรรม
ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นแก่นำตั้งรัฐบาล
ก็ยังคงอยู่ร่วมกับแปดพักเหมือนเดิม
ส่วนตัวนั้นเชื่อมั่นว่าเพื่อไทยจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอน
ด้วยความร่วมมือกับ แปด พักร่วมค่ะ
จากนั้นนาวากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
นายสุพรรณมงคลสุธีรองหัวหน้าไทยสร้างไทยก็ตามเข้ามา
แล้วก็ตามมาด้วยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะคะ

โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์วันนี้ก่อนเข้าประชุม
ก็ได้พูดกับผู้สื่อข่าวบอกว่าทางพรรคประชาธิปัตย์
กับพักชาติไทยพัฒนายังไม่ได้ตอบรับมา
แต่วันนี้แกนนำเปลี่ยนก็ต้องมีการพูดคุยกัน
ยังยืนยันอย่างที่เคยพูดคุยว่าต้องมีพักที่เก้าพักที่สิบมาพูดคุย
เพราะถ้าไม่มีเสียงก็ไม่พอโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ
หลังจากนั้นนายกัณวีสืบแสงเลขาธิการพักเป็นธรรม
ก็มาถึงที่ทำการของเพื่อไทยนะคะ
ขึ้นลิฟต์ไป นายกัณวีให้สัมภาษณ์บอกว่าเชื่อมั่น
ว่าทั้งแปดพรรคน่าจะจับมือกันอย่างเหนียวแน่น

หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จสิ้นนะคะ
ขณะที่ตัวแทนคณะเจรจาของพักก้าวไกล
ก็มาถึงพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ว่าไปขึ้นลิฟต์ทางด้านหลังนะคะ

ประเด็นในที่ประชุมวันนี้ที่คาดว่าจะมีการหารือกัน
ก็คือเป้าหมายในการหาเสียงสนับสนุนให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
แคนดิเดตพักเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนจะเป็นชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินหรือไม่
พักเพื่อไทยก็อย่างที่บอกค่ะจะไปประชุมกันอีกครั้ง
กรกฎาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
และอีกประเด็นนึงที่เดี๋ยวเราต้องรอฟังนะคะก็คือว่า
จะมีการพูดคุยกันให้จบด้วย
ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องลดเพดานเรื่องแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่
คือเบื้องต้นเขาคาดว่าจะไม่เกินนะคะหกโมงครึ่ง

แต่ตอนนี้ก็น่าจะล่วงเลยเวลามาแล้วน่าจะอีกไม่นาน
คุณผู้ชมรออีกสักนิดหนึ่งค่ะ